อยากไปกินอะไรก็เดี๋ยวรออ่านไลน์แล้วกันเนาะเผื่อจะได้ไอเดียนะคะ
แต่ว่าตอนนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่มันแปลกกันหน่อยนะคะ

แต่ปลาที่จะพาไปดูมันไม่ธรรมดาเพราะว่ามันให้โชคด้วย

ที่ หนึ่งหนึ่งสี่ทับหนึ่งหก หมู่สองตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี

คุณผู้ชมก็จะเห็นแหละว่ามีอะไรแว๊บเห็นไหม

แล้วสังเกตสีของมันเนี่ยนะมันไม่ใช่สีที่เราคุ้นเคยนะครับ

เหมือนปลาชุบแป้งทอดมันก็จะต้องท้อง

นี่คือปลาหมอคุณผู้ชมขนาดตัวยาวฟุตหนึ่งนะ
ลำตัวอวบอ้วนเลยล่ะอายุประมาณสี่ห้าปีค่ะ
เจ้าของก็คือคุณสารัฐสว่างทิศบอกว่า
เก็บปลาหมอตัวนี้มาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆเชื่อว่ามันจะให้โชคแล้วมันก็ให้โชคจริงๆเอ้าไปฟังเจ้าของเขาบอกสิ ที่ได้ปลามานี้คือผมได้มาตั้งแต่ตัวเล็ก ไปหาหวานแหมาครับก็ได้เจอเป็นลูกคอกแต่ตัวเล็กจะออกมาจากแม่ใหม่ๆ เห็นฝูงมันสีแดงก็เลยช้อนมาเลี้ยงตั้งแต่เล็ก พอเขาโตขึ้นมาได้ระยะหนึ่งก็ตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มถูกหวย
มาเรื่อย ๆอย่างน้อยที่ไม่ถูกคือเว้นงวดนึงนอกนั้นก็ถูกต่อเนื่องมาก็อาจจะเว้นงวดสองงวดแล้วก็ถูกมาเรื่อยๆครับ ถูกหวยมาเรื่อยๆ
ไม่ใช่ว่าฟังปุ๊บเชื่อได้เลย